มาดูเหตุการณ์นี้นะคะช่วงนี้คือช่วงเข้าพรรษา
ก็รณรงค์พักตับกันหน่อยงดเหล้าเข้าพรรษา
แต่หนุ่มคนนี้ที่ชัยภูมิเขาบอกว่า
เขาเมาแล้วก็ขอเงินเมียไปซื้อน้ำอัดลมเมียไม่มีเงินให้อัลวาด
บ้านแทบพังอะเผารถจักรยานยนต์จนแม่กับเมียเนี่ยต้องหนีออกไปอะ
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจบอกจับเถอะไม่ไหวแล้วเอาไปนอนคุกดัดนิสัยหน่อยดีกว่า
ตำรวจสพเมืองชายภูมินะคะคุมตัวนายประวิทย์ภูมิชัยอายุสามสิบ
อยู่บ้านเลขที่หกสิบเอ็ดบ้านมอดินแดงหมู่สี่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
แม่กับเมียแจ้งความค่ะว่าให้มาจับเถอะไม่ไหวแล้วเพราะเมาอลวาดค่ะ
ม่านวัยสกุลอายุหกสิบเอ็ดปีคุณแม่นะคะ
นางนิพาวันภูมิชัยอายุสามสิบสองปีเป็นเมียของนายประวิทย์เนี่ยค่ะ

ตอนตำรวจไปถึงนะนายประวิทย์คนนี้หลับอยู่ในบ้าน
ถูกไฟเผาโอ้โหพังทั้งคัน
แล้วก็ที่บริเวณพื้นไร่มันเนี่ยนะคะก็เป็นซากของรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ตรวจสอบซากรถจักรยานยนต์ตรวจสอบเสร็จไปปลุกค่ะ
นายประวิทย์ตื่นเถอะไปปลุกคาที่นอนเลย
แล้วก็สอบปากคำที่สพเมืองชายภูมิจากการสอบถามทั้งแม่ทั้งเมียเนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่านายประวิทย์ไม่มีอาชีพอะไร
ส่วนใหญ่ก็นอนอยู่บ้านก็ให้แม่กับเมียเลี้ยงอะค่ะหลายปีแล้ว
ตกเย็นขอเงินเมียไปซื้อเหล้าขาวทุกเย็นเป็นประจำค่ะ
เมาปุ๊บก็หาเรื่องทะเลาะก็ด่าทั้งแม่ด้วยนะด่าทั้งเมียด้วยนะ
แล้วก็เคยนำตัวไปรักษาอาการติดเหล้าคือให้พระรักษา
เคยให้ไปอยู่กับพระไปอยู่วัดมาแล้วกลับมาเมาหนักกว่าเดิม
ล่าสุดเย็นเมื่อวานค่ะขอเงินภรรยาไปซื้อเหล้า
พอเมาเสร็จขอเงินไปซื้อน้ำอัดลมภรรยาบอกไม่มีเงินให้แล้ว
ก็ตะโกนด่าอัลวาดเอามีดฟันประตูบ้านพังทั้งหลัง
แม่กับภรรยาบอกว่าไม่ไหวแล้วกลัวจะถูกทำร้าย
หอบลูกชายสองคนหนีไปนอนบ้านญาติแถวนั้นนะคะ
รุ่งเช้าวันนี้กลับเข้าบ้านโอ้โหสภาพบ้านพังเสียหาย
รถจักรยานยนต์ถูกเผาไม่ใช่รถของตัวเองด้วย
ของญาติเขาเอามาฝากไว้จุดไฟเผาสะพังขนาดนั้น
กับเมียบอกไม่ไหวแล้วตำรวจมาจับเถอะ
ไปขังคุกให้หายหน่อยจับคุกถังคุกให้เข็ดหน่อย
เริ่มแรกมันกินเหล้าเมาแล้วที่นี่
เบื้องต้นตำรวจก็ดำเนินคดีนะคะข้อหาทำลายทรัพย์สินผู้อื่น
ให้เสียหายทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ต้องตรวจด้วยว่ามีสารเสพติดในร่างกาย
หรือเปล่าถ้ามีก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะคะ
พ้นโทษมาก็หวังว่าจะเข้าใจแม่กับเมียนะ ไม่ใช่ว่าไปโกรธไปเคือง